สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ส่งท้ายปลายฤดูฝนอากาศระหว่างวันค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
เช้าจะอากาศเย็นบ่ายร้อนจัดส่วนเย็นมีโอกาสเกิดฝนค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวปลายเดือนตุลาคม
ฝนไปกองอยู่ในพื้นที่ทางตอนกลางและภาคใต้
ดังนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลแบบนี้สภาพอากาศแปรปรวน
ดึกจนถึงเช้าอากาศเย็นค่ะกลางวันอุณหภูมิเกือบทะลุสี่สิบองศาเซลเซียส
เย็นจนถึงค่ำมีโอกาสเกิดฝนและแถมมีลมแรงด้วย
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่
อยู่ที่ร้อยละสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
และจะเกิดฝนแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
ช่วงนี้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
แล้วมีฝนตกลงมาด้วยหมั่นดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ